กลับมาติดตามความเดือดร้อนของชาวบ้านเขาหน่อย

แล้วมันจำเป็นจริงคุณผู้ชมถึงขั้นต้องควักกระเป๋า
จ่ายตังค์ซื้อน้ำเดือนละหมื่นสองนี่มันก็ไม่ไหวเหมือนกัน

ทีนี้ค่ะผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่า

บุกไปอบตเลยละกันแล้วดูนะว่าเธอทำยังไงค่ะ อยากดูสภาพไหมว่าอยู่แบบพันไหนเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูสภาพนะนี่มาทางแบบพันนี้เลย น้ำไม่มีจะอาบ ให้กูต้องมาเขียนคำร้องกูมาทางชุดนอนเลย เก่งในก็ไม่ต้องใส่เสื้อในก็
ไม่ต้องใส่ต้องให้มาถึงอบตนี่แลกกันไว้นะ แลกกันไว้เนี่ย

ขอโทษค่ะกูต้องมาเขียนคำร้อง
กูมาทั้งชุดนอนเลยแล่
นี่สภาพกู เห็นไหม
มาทั้งชุดนอนเก่งในเสื้อในก็ไม่ได้ใส่มา

กี่วันแล้วน้ำไม่ไล่นี้ฟังกันไว้นะ
คนถุงคาฉันเนี่ยนะ

นักข่าวจะมาทำข้าว
สรุปนักข่าวไม่ได้มาทำ
เพราะรู้ว่านายกเป็นไข้
โอ้โหนี่คือเธอตื่นแต่เช้าเข้าห้องน้ำไป
จะล้างหน้าจะอาบน้ำมันไม่มีน้ำให้อาบให้ล้าง
ใช่ ค่ะ เนี่ยแหละ ก็ต้อง มาแบบนี้แหละ
ยืมคำพศมาใช้นะสภาพ

แล้วก็มาด้วยอารมณ์จริงมาเขียนคำร้องที่อบต.

เป็นแบบนี้มาจะยี่สิบปีแล้วนะ
เสียตังค์ซื้อน้ำเอามาใช้เนี่ยเอามาใช้
กินใช้อาบในเดือนละหมื่นสองบ้านอยู่ติดถนนใหญ่แท้เลย
ถามว่าเป็นบ้านของคุณพี่หลังเดียวหรือเปล่า
บอกไม่ใช่เป็นกันทั้งหมู่บ้าน
ร้องหน่วยงานไปก็อ้างแค่ว่าเดี๋ยวจะจัดการให้เดี๋ยวจะจัดการให้
แต่มันไม่เกิดการจัดการอย่างจริงจังสักทีนะคะ
ทีนี้เราก็ไปเจอกับคุณพี่เจ้าของคลิปคนนี้นะคะ
คุณเจริญศรีพุทธการซึ่งเธอเนี่ยอยู่ที่ตำบลทุ่งคาอำเภอเมือง
แล้วเธอบอกนะแต่ละวันเนี่ยน้ำมันก็จะไหลแบบนิด
ไหลแบบกระปิกกระปอยเหลือเกินบางวันก็ไม่ไหลเลยโชคร้าย

แล้วนี่ตอนที่คุณพี่ชวนนักข่าวของเราเข้าไปในห้องน้ำ
คุณเห็นไหมโอ๊ยอ่างถังกระมังรองเอาไว้หมดเลยค่ะ
เพราะว่าจะได้ใช้ได้เพราะว่าไม่รู้ว่าน้ำเนี่ย
มันจะไหลหรือว่าไม่ไหลเมื่อไหร่นะคะ
ทีนี้เธอก็บอกว่าอยากให้ทางอบต.

นี่ลองเปิดน้ำให้กับนักข่าวดูเลย

เออแล้วไม่ใช่ตัวเธอคนเดียวนะคะ
เราไปถามชาวบ้านอีกคนนึงเหมือนกันนะคะคุณทัศนี
คุณทัศนีก็บอกว่าฉันอยู่ตรงนี้มาสามสิบกว่าปีแล้ว

อบตดูแลความเดือดร้อนให้พวกฉันด้วยจ้า

คือว่าน้ำเนี่ยมันไม่ไหลไม่ไหลตลอดเลยเป็นแบบนี้
มาประมาณยี่สิบกว่าปีตั้งแต่สร้างบ้านหลังนี้เลยค่ะ

เช้ามาก็จะไหลแบบเอื่อย
คือมันได้ไม่เต็มถังอะแล้วบางวันก็คือสามสี่วันอะ

จนถึงวันนี้น้ำยังไม่ไหลเลย
คือเดือดร้อนมากอะน้ำไม่มีสะอาด
เมื่อก่อนอยู่ที่นี่ตั้งแต่สร้างบ้านเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้ว
แล้วก็หายกลับไปกรุงเทพกลับมาก็คือยังเหมือนเดิมอะ
ไม่มีการพัฒนาไม่มีการแก้ไขอะไรสักอย่างเดียว
ช่วยตอบคำถามหน่อยค่ะ ไหลๆหยุดหยุดมันก็เป็นอย่างนั้นมาตลอดระบบมันไม่มันไม่ดีเลย ระบบการที่ว่า เขาจ่าย
น้ำให้เราเราก็ไม่ว่านะวันหนึ่งสองชั่วโมงสามชั่วโมงเราก็ไม่ว่า แต่ขอให้น้ำมันมาเต็มหลอด เราจะได้ซักผ้า เนี่ยขอให้น้ำมันมาเต็มเต็ม
ไหมเกิดวันหนึ่งมันจะไหลสองชั่วโมงสามชั่วโมงแบบจริง
นี่ค่ะสงสารชาวบ้าน

นี่คือที่หมู่สิบเอ็ดที่ตำบลทุ่งคาอำเภอเมืองที่จังหวัดชุมพร
ฝากอบตทุ่งคาช่วยประสานช่วยตรวจสอบหน่อยนะคะ
ชาวบ้านสะท้อนมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วนะฮะ
ถ้าไม่แก้ปัญหาสักทีเนี่ยมันก็จะอยู่กันไม่ได้เนอะ
ชาวบ้านเขาอยู่ด้วยความเดือดร้อนนะฮะ